คุณผู้ชมครับที่สัญญงสัญญากันเอาไว้ในเบรกที่แล้วนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของความเชื่อ
ก่อนยังอ่านอยู่เลย นี่คือภาพเมื่อตอนที่ยังมีอยู่นะ
เป็นแบบนี้สารเก่าแก่อยู่บริเวณริมถนนสุขุมวิทย
กมหนึ่งเส้นทางขาเข้าสัตหีบอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
หลายคนเขารู้จักกันดีในชื่อของศาลเจ้าพ่อกาโม
ที่ถูกห่อหุ้มภายนอกด้วยแบงค์กาโมชนิด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท
ไม่ใช่แบงค์จริงแต่เป็นแบงค์กาโม่ก็คือแบงค์ปลอมนั่นแหละ
ที่เด็กเขาเอาไปเล่นกันในสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
เขาบอกว่าสารแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ให้โชคให้ลาบให้เลขเด็ด
ชาวบ้านเขาก็ถูกกันบ่อยเขาเล่ากันแบบนั้นนะ
พอถูกบ่อยเหล่าบรรดานี่เลยเจ้าพงเจ้าพ่อที่เป็นเจ้าพวก
ไอ้ ลอตเตอรี่ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐ
หวยใต้ดินพูดง่ายไม่พอใจจะมาเผาหลายรอบแล้ว
จะมาเอาออกหลายรอบแล้วเพราะว่าคนมากราบไหว้บูชา
แล้วก็ไปเสี่ยงดวงแล้วถูกเยอะ
สุดท้ายไปไปมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูภาพล่าสุดครับ
เนี่ยไปดูให้เห็นกับตาเฮ้ยหายไปแล้ว
อ้าว ใคร มายก ไปอะคะ อ้าว ไร้ร่อง รอย
ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมครับแล้วเนี่ยสารถูกลื้อออกไปแล้ว

นี่แหละครับนักเสี่ยงโชคหลายรายนะครับที่เดินมา
จะมาที่นี่มา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ

ฮะพอทราบข่าวว่าสารหายไปก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเอง
แล้วก็รู้สึกเสียใจนะโอ้ทำไมอยู่ถึงหายไปแบบนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าตัวสารจะหายไป
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเจ้าพ่อกาโม่และความศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่

นั่นแหละแล้วมีวงกลมเอาไว้ด้วย

เอาไม่เห็นใช่ไหมบอกเลยละกัน
คุ้นเลย เอาเอาเอาเอา

ชาวบ้านที่เขาเห็นแบบนี้ไหนก็ไหนแล้ว
เจ้าพ่อกาโม่เหลือเอาไว้ให้เป็นความทรงจำ

แต่ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้ว
เมื่อเช้าดิฉันเจอช่างภาพพี่จะไปไหนอะ

คือจริงดิฉันคิดว่านะถ้าเกิดว่าอาจจะนะ
อาจจะมีคนที่ดวงดีถูกรางวัลไปแล้วก็จะเอาสารใหม่มาตั้งให้ท่านหรือเปล่า
ก็ไม่แน่เหมือนกันหรือว่าหายอย่างไร้ร่องรอยจริงๆ เรื่องนี้ไทยรัฐทีวีเราตามข่าวเลยนะเดี๋ยวติดตามกันต่อเนื่องเลย